ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดระยองนะคะเราต้องขอบอกก่อนเลยว่า
ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงนะคะ
คือภรรยาค่ะโทรหาสามี

ค่ะ
ไม่เข้าหน้าที่ไม่รับผิดชอบ
ใครโดนมาเลย
นี่โดนเข้าไปแบบนี้ค่ะภรรยาเอาน้ำราดใส่หัวสามี
จิกหัวสามีกระชากหัวสามีถีบซ้ำเข้าไปอีก
เลยนี่นะคะด่าว่าทำไมไม่ยอมรับโทรศัพท์
ผู้ชายคนนี้ไม่ตอบโต้อะไรเลยค่ะครับ

ไม่แน่ใจว่าเมาหรือเปล่าแต่แน่นิ่งเหมือนไม่มี
สติเหตุการณ์คือห้าทุ่มเมื่อวานนี้
นะคะริมถนนสุขุมวิทย์ระยองจันทบุรี
มุ่งหน้าเข้าจังหวัดระยองอะค่ะผู้ชายที่ถูกทำร้ายชื่อว่า
แคนนี่อายุสามสิบห้าเป็นชาวสปลาว
ส่วนผู้หญิงที่ทำร้ายก็คือเป็นภรรยานะคะ
นายแคนนี่บอกว่าผมดื่มเหล้ากับหัวหน้างานตั้งแต่เย็น

ก็ปิดจ๊อปงานได้อะพี่อุ๋ยต้องดื่มนิดนึง
ปิดจ๊อปงานได้ตั้งสองสามงานเลิกงานก็ดื่ม
ภรรยาอยู่โรงพยาบาลภรรยาโทรมาสามสิบกว่าสายไม่ได้รับ
แล้วเจอค่ะเจอสามีก็คือนายแคนนี่คนนี้
นั่งอยู่ในร้านอาหาร ลากออกมา
แล้วทำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปค่ะ

ก็ภรรยาผมเนี่ยครับ

ก็เขาไม่ได้จับได้อะไรอะพี่

โทรครับแต่ผมไม่ได้รับสายเขา

ก็ผมก็นั่งดื่มอยู่กับลูกพี่ผมนี่แหละ
ผมไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เขา

สามีบอกไม่เจ็บค่ะดูสีหน้าไม่กล้าโกรธด้วยซ้ำค่ะ
เหมือนสำนึกผิดเหรอคะหรือยังไงคะ

ตำรวจสายตรวจมาถึงภรรยายังไม่หยุดเลยคุณผู้ชมใช่ไหม

ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องพาไปโรงพักนะทั้งคู่เลยเนี่ย
สพแกลงเนี่ยทะเลาะวิวาสเนี่ยภรรยาเลยเย็นลง
คือตอนตำรวจมายังจิกหัวอยู่เลย โอ้ย

จะพาไปโรงพักทั้งคู่ถึงเย็นลง
แล้วจิกหัวจะพาสามีกลับไปเคลียร์ที่บ้านนะคะครับ
แล้วสุดท้ายคือขับกระบะออกจากที่เกิดเหตุไปเลย

ในจุดเกิดเหตุยังมีร่องรอยคราบเลือดกระจายอยู่บนพื้น
ทีมข่าวถามแม่ค้าคนนึงแต่เขาบอกว่า
แหมไม่ได้เห็นเหตุการณ์
แต่ถ้าถามในแง่ที่ว่าถ้าสามีไม่รับสาย

พี่ว่ายังไงลองฟังดู
แต่ผมว่าคุณพี่คนนี้น่ากลัวกว่าคนเมื่อกี้นี้นะ

ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีอะไรกันนะคะ
เพราะว่าเขาก็เป็นสามีภรรยากัน
แล้วตัวสามีที่ถูกภรรยาทำร้าย

ทั้งที่มีคราบเลือดอยู่บนพื้นนะพี่อุ๋ย
สุดท้ายก็เลยไกล่เกลี่ยการระงับเหตุ

แต่มิ้วมองแบบนี้ไม่อยากให้มองเป็นเรื่องตลกสนุกอะไรนะคะ
ความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยมันไม่ควรจะเกิด

ยังไงก็ต้องอดทนกันนะเนาะ ขออนุญาตโทรกลับบ้านหน่อยได้ไหม ค่ะ